ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีเหตุยิงกันก็คือเสียเต้นรถมือสอง

ใช่ค่ะแต่ว่าเคลียร์ไม่สำเร็จนะคะก็เลยใช้ปืนจ่อยิงเพื่อนคนนี้นะคะ
เสียชีวิตจากนั้นตัวเองก็ขับรถหนีไปและไปยิงตัวเองตายที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากเกิดเหตุหมาดเลยนะคะ
เป็นนาทีที่มือปืนเขาวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ยิงนายพงศักดิ์อัธนันอายุห้าสิบแปดปี
อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบ ถนนเทศบาล สิบเก้า ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้วค่ะ
ซึ่งผู้ตายนี่เป็นเจ้าของไฟแนนซ์วีพีลิสซิ่งยิง
ที่ถูกยิงที่บริเวณศีรษะนะคะเสียชีวิตที่โต๊ะทำงานเลยค่ะ
มือปืนรายนี้คือนายวรโชธขวัญบุญ
หลังเกิดเหตุก็เป็นแบบภาพนี้แหละนะคะ
ได้ขับรถไปแล้วก็ไปยิงตัวเองตายที่วัดลัดกระสัง
ในตำบลสะขวัญบริเวณหน้าสาลาพระประธาน
อาการสาหัสนะคะก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
และจากการสอบถามพยานสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
บอกว่าสองคนนี้เขาได้นั่งคุยกันนะคะ
กับนายสองคนนี้ที่เป็นพยานได้นั่งคุยกันอยู่กับนายพงศักดิ์
จากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ได้เข้าไปคุยเรื่องธุรกิจ
ซึ่งพยานทราบว่าผู้ก่อเหตุมีปัญหาทางการเงิน
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากผู้ตาย
ก่อนหน้านี้สองเดือนแล้ว มาขอยืมเงิน
เพื่อที่จะหมุนเวียนในธุรกิจเต็นต์รถมือสอง
ซึ่งวันเกิดเหตุเขาก็มีปัญหาอีกครั้ง
แล้วก็ผู้ตายบอกว่าให้เอารถมาจอดไว้ที่ไฟแนนซ์ก่อนนะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุได้ขอตัวกลับแล้วก็ไม่ได้พูดว่าอะไรนะคะ
แต่ว่าจังหวะที่ลุกขึ้นเอามือล้วงกระเป๋าสะพาย
ยกปืนขึ้นมายิงที่ศีรษะด้านซ้ายของนายพงศักดิ์กระสุนฝังในค่ะ
จมกองเลือดอยู่จากนั้นผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีออกไป
มาทราบข่าวที่หลังว่าไปยิงตัวเองตายแล้ว